ทุกผู้ชมครับ ตอนนี้หลายมหาวิทยาลัยเขาเขาเลิกการรับน้องหมดแล้วนะ

คือหลังจากที่มันคุมไม่อยู่แล้วบางทีไปรับน้องกัน

มันยังมีคนที่แอบเรียกน้องเนี่ยไปรับน้องนอกสถาบัน
ล่าสุดนะครับมีหนุ่มนักศึกษาชั้นปีหนึ่งคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีนะฮะ
ถูกรุ่นพี่เนี่ยเรียกไปหาที่อพาร์ทเมนต์

แต่รับเนี่ยมันเลยโอ้โหมันเลยเถิดเกินเลยเหลือเกิน
เอาไฟแชคมาพ่นเอาสเปรย์มาแบบ พ่นตามร่างกายถึงขั้น
เผาไหม้ตามร่างกายไปถึงอวัยวเพศเขา
อะนะ ขนเพชรขนในที่รับอะไรแบบโอ้โหถลอกปอกเปิด
ไหม้หมดนะฮะก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
นี่ร่องรอยนะครับต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงอวัยวะเพศหน่อย
แต่ความจริงเนี่ยมันลุกไหม้มาถึงแถวนั้นเลย
แขนหน้าท้องนี่เห็นไหมฮะ ไหม้แบบนี้เลยนะครับ
เด็กหนุ่มคนนี้อายุสิบเก้าปีนะครับสมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะ
นี่ฮะทางสายใหม่ต้องรอดวันนี้พาไปแจ้งความที่สอนอบังพลัด
เพราะว่าพื้นที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ทเมนต์ของรุ่นพี่อยู่แถวบางพลัด
น้องเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งนะครับคณะครุศาสตร์เอกอุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อยู่แถวย่านดุสิตในกรุงเทพ นี่ฮะอายุสิบเก้าปีชุดดำนี่นะครับ
เดินมานี่นะฮะวันนี้มากับแม่ด้วยนะครับไปแจ้งความกับตำรวจสอนอบางพลัด
เพื่อให้เอาผิดกับรุ่นพี่ชั้นปีสามคณะเดียวกันมหาวิทยาลัยเดียวกัน
ฐานทำร้ายร่างกายเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
ทางภูมิกับการสอนอบางพลัด พันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัย
ก็มาตรวจสอบ มารับแจ้งความมาสอบสอบถามสอบสวนกันด้วย
นี่นะฮะ ซึ่งคดีนี้พนักงานสอบสวนก็รับแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
กำลังรอผลจากทางแพทย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการบาดเจ็บของทางนักศึกษาหนุ่มคนนี้
หลังจากที่ไปรักษาตัวรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจะออกหมายเรียกรุ่นพี่ที่ก่อเหตุให้มาพบพนักงานสอบสวน
ถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับต่อไป
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางเอเขาเล่าให้กับตำรวจฟังว่าอย่างนี้ฮะ
วันเกิดเหตุก็คือสามสิบเอ็ดตุลาคมนะ วันนั้นเอกับเพื่อนรวมสี่คน
ที่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งถูกรุ่นพี่ในคณะสี่คน
บอกให้ไปหาที่อพาร์ทเมนต์ในซอยจรรย์สนิทวงหกสิบแปดเขตบางพลัด
เพื่อไปร่วมกิจกรรมรับน้อง บอกเป็นการรับน้องส่วนตัว
ทางสถาบันเนี่ยไม่อนุญาตให้มีงานรับน้องพิธีรับน้องรุ่นพี่ก็เลยเรียกมา
เอบอกว่าก็เห็นว่าเป็นรุ่นพี่นะคงไม่น่าจะมีอะไรเอาไปก็ไป
แล้วมีเพื่อนไปด้วยไปกันสี่คนไม่อยากขัดคำสั่งรุ่นพี่
เดินทางไปที่ห้องพักของรุ่นพี่ พอไปถึงรุ่นพี่ก็สั่งให้
กระโดดตบวิดพื้นร้องเพลง ก็เหมือนกับกิจกรรมรับน้องทั่วไป
นะในห้องของรุ่นพี่ แต่ทีนี้เนี่ยมีหนึ่งในรุ่นพี่
สมมุติว่าชื่อบีนะ บอกให้เอกับเพื่อน เข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
แล้วให้ถอดเสื้อผ้าออกมาให้หมด จากนั้นเอาผ้ามาปิดตานะ
ดึงกางเกงลงด้วยดึงลงหมดเลยบอกให้เอามือเนี่ยมาปิด
อวัยวะเพศเอาไว้ ก่อนจะเอาไฟแชคมาจุด
แล้วเอาสีสเปรย์เนี่ยพ่นใส่ไฟแชคมันก็เกิดเปลวไฟสิฮะ
ไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมาโดนร่างกายแล้วเอบอกผมเนี่ยยืนอยู่คนแรก
ผมโดนคนแรกเลยเนี่ยเปิดให้ตำรวจดูเห็นไหม
หน้าท้องเลยโดนแขนด้วยเห็นไหมฮะ โดนถึงอวัยวะเพศเลยนะครับ
แบบเป็นแผลไหม้ผู้พองหมดเลยจนเอเนี่ยบอกผมทนไม่ไหวมันร้อนมาก
มันแบบถูกไฟไหม้แกะผ้าปิดตาออกแต่รุ่นพี่คนนี้ยังไม่ยอม
บอกให้ปิดตาเหมือนเดิมแล้วทำแบบเดิมรอบสอง
ส่วนรุ่นพี่คนอื่นเนี่ยอีกสามคนเนี่ยอยู่นอกห้องน้ำ
นี่ฮะสุดท้ายเอเขาบอกเขาไม่ไหว นะเขาก็ ออกมา ค่ะ
แล้วเขาก็พากันกลับออกมาจากห้องพักของรุ่นพี่
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
วันนี้คุณเอกพบก็เลยพามาแจ้งความที่สอนอบังพลัด
ใช้เสื้อผมมาปิดตามไว้แล้วก็ให้ผมมาดึงกางเกงลง
แล้วเขาก็ใช้ให้มือให้ผมเอามือปิดที่อวัยวะเพศ
แล้วก็เอาไฟแชคอะครับ

คนเดียวครับแต่ในห้องนั้นมีเพื่อนทั้งหมดที่รวมผมนะครับสี่คน แต่ผมโดน
กรณีนี้คือคนเดียว ใช่โดนคนแรก คนแรกเราโดนคนแรกใช่ไหม แล้วมันไหม้เยอะไงครับรุ่นพี่ก็
อย่างนี้ต้องบอกว่าเล่นพิเรนนะ
พิเรนจริงเกิดเขาตายขึ้นมาแล้วโอ้โห

หรือบาดเจ็บหนักขึ้นมาเนี่ยคุณรับผิดชอบไหวเหรอ
นี่อยู่ปีหนึ่งนะฮะ

มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวดุสิตในกรุงเทพ
รุ่นพี่ที่ก่อเหตุอยู่ปีสาม แม่ของเอบอกว่า แม่นี่
รับไม่ได้นะครับ ที่ผ่านมาก็รู้นะว่าเออเดี๋ยวเข้าไป
เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็คงต้องมีกิจกรรมรับ
น้องแต่ไม่คิดว่าลูกจะมาโดนหนักแบบนี้หลังเกิดเหตุ
ทีแรกลูกยังไม่บอกนะ เพราะว่าลูกเนี่ยเคยสัญญากับแม่
ว่าจะเรียนให้จบอยากจะเป็นครูนะจะรับราชการเป็นครูให้แม่
ก็เลยไม่กล้าบอกแม่กลัวแม่จะให้ออก เดี๋ยวจะไม่ได้เรียน
สุดท้ายแม่บอกพอรู้เรื่องเนี่ยให้ลูกลาออกจากมหาวิทยาลัยเลยนะฮะ
เพราะกลัวความไม่ปลอดภัยของลูก
จนเขาทนไม่ไหวจริงๆอะ เพราะน้องสัญญากับแม่ว่าน้องอยากเรียนต่ออยากรับราชการเป็น
น้องโดนเนี่ยน้องไม่
บอกแม่เลยจนเขาทนไม่ไหวจริงเขาเลยโทรบอก
ที่ ว่าน้องโดน
แบบนี้ อยากฝากบอกอะไรถึงคนก่อเหตุไหมคะ พูดไม่ออกค่ะ ทำไมถึง
น้อง น้องเจ็บ
อ่านี่อุตส่าห์เข้าเรียนครุศาสตร์ได้นะฮะ

คือความจริงคนที่ออกมันควรจะเป็นรุ่นพี่ที่ก่อเหตุนะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าเด็กที่ถูกทำร้ายต้องมาออกแล้วไปหาที่เรียนใหม่นะ
ก็ต้องให้ทางมหาวิทยาลัยมาช่วยดูให้ด้วยนะครับ
คุณเอกพบนะครับ บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องทางครอบครัวของรุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่พอใจนะที่ผู้เสียหายมาแจ้งความ
ก็มีการแสดงออกต่างนานา
แต่ขอยืนยันว่าใครที่ก่อเหตุอะไรไว้ก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย
เรื่องของการรับน้องความจริงมหาวิทยาลัยเขาก็ห้ามอยู่แล้ว
นี่เรียกน้องไปหา น้องเขาก็เขาไม่อยากมีปัญหากับรุ่นพี่ไง อืม ค่ะ
เขาก็ไปก็ไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยโดนทำแบบนี้
ทีนี้ทางครอบครัวของเอเนี่ยนะฮะผู้เสียหายเนี่ย
เขาบอกเขามีข้อความทางแชทสนทนานะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยที่เอาไฟแชคมาจุดเอาสีสเปรย์พ่น
แล้วก็มันเป็นไฟลุกพลึบขึ้นมาโดนเอเขาเนี่ยจนบาดเจ็บเนี่ย
บีรุ่นพี่ของเอเนี่ย ได้แชทมาคุยกับแฟนของเอนะฮะ
ทีแรกเนี่ยก็เหมือนกับจะดูแลทุกอย่าง
ค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่ากินค่าอยู่
ระหว่างการรักษาตัว ค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวค่าอาหารต่าง
แต่ไปไปมาเนี่ยบีบอกกับแฟนของเอบอก
กินอะไรเนี่ยต้องถ่ายรูปมาให้ดูทุกอย่างนะ
จะมาเบิกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เดี๋ยวจะมาเบิกเกินจากที่กิน
หรือค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะไปหาหมอที่ไหนทำแผลอะไรยังไง
ต้องมีใบเสร็จมานะเนี่ยแฟนของเอเนี่ยเขาก็เขาเอาแชทมาให้ดูเห็นไหม
เมื่อกี้กินแกงอะไรกินขนมอะไรเนี่ย
ต้องถ่ายรูปส่งมาให้ดูทุกอย่างเลย ค่ะ
แล้วพอส่งมาให้ดูคิดมาวันนี้ใช้กี่ร้อยค่า
อันนั้นกี่บาทกี่เท่าไรเท่าไหร่ยังไงต้องสรุปไปให้เขา
เขาก็จะโอนเงินมาให้แต่บีรุ่นพี่ที่ทำกับเอเนี่ย
จ่ายเงินมาช่วยตอนที่เอรักษาตัวแค่สามวันแรก
คือ สามสิบเอ็ด ตุลาถึง สอง พฤศจิกายน สาม วันรวมเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย
ค่าไปหาหมอแล้วก็ค่ากินค่าอยู่นะฮะ
หลังจากนั้นวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
บีส่งข้อความมาอีกครั้งหนึ่งบอกกับแฟนของเอบอก
จะหยุดให้แล้วนะค่ากินค่ารักษา นะ คือทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกอ้าว
แล้วไม่รับผิดชอบเหรอเขาถามจะรับผิดชอบยังไงเขาบอก
ถ้าอย่างนั้นก็ เรียกค่าเสียหายสองหมื่นก็แล้วกัน
แต่ทางฝั่งของบีเนี่ยบอก ไม่ไหวมีไม่ถึง
คือยังไงสัญญาว่าจะดูแลให้เต็มที่แต่ถ้าจะเอาสองหมื่น มีไม่ถึงหรอก
แล้วก็ต่อรองว่าเดี๋ยวจะทยอยจ่ายให้แล้วกัน
ถ้าจะเอาสองหมื่นจริงแต่ต้องไม่ดึงเรื่องนี้
เข้ามหาวิทยาลัยได้ไหม อ่าคืออย่าไปฟ้องมหาวิทยาลัย
ไปแจ้งตำรวจได้ไหมแต่ทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่โอเค
เท่ากับว่าคุณไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะรับผิดชอบเลย
คือจะดูแลเขารับผิดชอบเขาสุดท้ายคุณแบบขนาดจะกินอะไร
ยังต้องถ่ายรูปส่งมาให้ดูเลยเดี๋ยวจะเบิกเกินหรือเปล่า

เราได้คุยกับทาง เอแล้วก็ครอบครัวนะครับ
หลังจากมาให้ข้อมูลกับทางสนบังพลัดเนี่ยนะครับ
แล้วชุดสืบสวนก็เลยให้ไปชี้จุดเกิดเหตุที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในซอยจรรย์สนิทวงหกสิบแปดนะครับ
ห้องพักที่เกิดเหตุเอบอกว่าอยู่ชั้นหกนะฮะ
แต่ไม่เจอรุ่นพี่แล้วนะรุ่นพี่ที่ว่าให้มาหาที่ห้องห้องนี้นะครับ
จากนั้นตำรวจก็มาขอดูกล้องวงจรปิดของหอพักนะครับ
แล้วก็เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไปแล้วนะฮะ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าวันนั้นมีใครมากี่คนอะไรยังไงบ้าง
ผู้เสียหายไปชี้จุดด้านหน้าอพาร์ทเมนต์ด้วยนะครับ
เป็นจุดที่เอาจักรยานยนต์มาจอดเอาไว้

จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่า
กลุ่มผู้เสียหายกับรุ่นพี่มาถึงอพาร์ทเมนต์ตรงนี้
หอพักแห่งนี้ประมาณบ่ายสองนะครับ
แล้วก็ออกจากหอพักแห่งนี้สิบแปดนาฬิกาสิบนาที
ของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะรอตามตัวรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
มาสอบสวนแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
หรือถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามที่ทางฝั่งนั้นเขาไปบอก
ไปแจ้งความหรือว่าบอกกับผู้สื่อข่าวให้ฟังเนี่ย

แล้วตอนที่รับผิดชอบตกลงกันเรื่องค่าเสียหายเนี่ย